ช่องมาอาเดโนวิ่งสอนมาจากด้านหลังอาศัยจังหวะถึงบอลก่อนและยกบอลนิ่มๆเข้าประตูดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินล่ะครับ

บอลมาอยู่ที่เจรวัตรจ่ายตัดเข้ามากลางประตู
เจ้าอาร์มศุภวุฒิกระดกบอลเข้าไปง่ายๆชนิดที่ผู้รักษาประตูคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ
ว่าแต่แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย

สุราธานีเปิดมุมย้อนกลับมา ก่อนที่กิติพงศ์วิ่งเข้ามาซัดด้วยขวาบนพลาเข้าไปอย่างงดงาม
ผู้รักษาประตูได้แต่มองตาปริบๆสวยงามจริงๆครับ กดไลค์ให้เลย
มาถึงอันดับที่หนึ่งยกให้การกลับมาของกัปตันช้างกฤษดาวงแก้ว ลงมาเป็นตัวสำรองนัดแรกจากที่หายไปนาน
วิ่งเข้ามาง้างด้วยขวาตวัดบอลเรียกลูกพุ่งเสียบโคนเสาเข้าไปอย่างสวยงาม ถือเป็นการ comeback ที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยล่ะครับกัปตันช้าง